ที่นครศรีธรรมราชค่ะ คุณแม่ไปรอรับลูกนะคะ
ก็นั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์รอลูกเดินออกมาห้านาทีเท่านั้น
มีคนร้ายขี่รถมาประกบแล้วก็กระชากสร้อยทอง
ทั้งจากที่คอแล้วก็จากที่ข้อมือขี่รถหลบหนีไปค่ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นเศษสร้อยคอทองคำ
คนร้ายกระชากจนหลุดแล้วก็หล่นลงบนพื้นย่านะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยหลังตลาดท่าแพง
ในตำบลปากภูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ผู้เสียหายก็คือนางสาวอุราพรบุญชูยังอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยค่ะ
นางสาวอุราพรเล่าให้ฟังบอกว่าก็ไปรอรับลูกจากโรงเรียน
ตัวเองเนี่ยนั่งคล่อมรถจักรยานยนต์อยู่รอลูกนั่งอยู่แค่ห้านาทีเท่านั้นเอง
มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
รูปร่างคนร้ายเนี่ยผอมสูงประมาณ๑๗๐เซนติเมตร
ใส่เสื้อคลุมสีดำกางเกงยีนขายาวใส่หมวกนิรภัยเต็มใส่หมวกนิรภัยเต็มใบเข้ามาประกบ
แล้วก็กระชากสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทไปจากคอและสร้อยข้อมือหนักหนึ่งบาท

นางสาวอุรพรกำลังให้การกับตำรวจเนี่ยมีชาวบ้านที่เขามามุงดู
ก็หันไปเห็นสร้อยคอทองคำครึ่งเส้นมีพระเลี่ยมทองเนี่ยแหละค่ะ
ตกอยู่บนพื้นดินเป็นพระนางพญานะคะ
หลังจากนั้นพอเขาหาหากันก็ไปเจอชิ้นส่วนสร้อยข้อมือทองคำเพิ่มอีกห้าชิ้น
นางสาวอุรพรเล่าให้ฟังบอกว่าตอนคนร้ายเข้ากระชากสร้อยเนี่ย
ตัวเธอก็ฮึดสู้นะเลยอาจจะทำให้สร้อยคอทองคำ
แล้วก็ชิ้นส่วนสร้อยข้อมือขาดแล้วก็หลุดกระจายอยู่บริเวณพื้น
แต่คนร้ายก็ได้สร้อยไปจำนวนนึงแล้วค่ะ
ชาวบ้านในที่เกิดเหตุเขาก็เลยยกมือไหว้พระนางพญาที่ติดอยู่ที่สร้อย
เพราะเชื่อว่าเหตุที่คนร้ายไม่สามารถกระชากสร้อยไปได้ทั้งหมด
เพราะพระนางพญามีความศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนางสาวอุราพร
และเลือกที่จะอยู่กับนางสาวอุราพรผู้เป็นเจ้าของ
ด้านตำรวจจะเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในบริเวณใกล้เคียง
แล้วก็จะสืบสวนเพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปให้ได้ค่ะ